ถ้าพูดถึงเรื่องของสหรัฐแล้วถ้าจะว่ากันไปเนี่ยด้วยธรรมเนียม
หรือว่านโยบายของรัฐบาลสหรัฐค่อนข้างเด่นชัดมาตลอดว่าเขายึดถือ
มั่นกับคำว่าหลักการด้านประชาธิปไตยจะไม่เชิญผู้นำหรือว่ารัฐบาล
จากประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มาพบปะหารือแบบนี้ ครั้งนี้ก็เลยถูกจับตามากว่า ใช่
ทำไมโดนัลดทรัมป์ถึงเชิญผู้นำไทยไปแล้วได้พบปะหารือกัน
มีเรื่องอะไรที่เขาแอบหวังไว้หรือไม่อย่างไร
อย่างเช่นในช่วงเวลาที่สหรัฐเองก็กำลังมีปัญหากับทางเกาหลีเหนือ
ต้องการหาพันธมิตรให้มากขึ้นไหม
โดยที่โดนัลดทรัมป์เองก็ไม่ได้สนใจแล้วล่ะว่า
คุณจะเป็นประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าอยากคุยด้วยแล้วล่ะ

หรือว่าเรื่องของการขาดดุลการค้า
เพราะว่าโดนัลดทรัมป์เคยพูดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ตอนรับตำแหน่งใหม่ว่าเอ๊ะทำไมสหรัฐถึงขาดดุลการค้ากับประเทศทั่วโลกถึงสิบหกประเทศ

ก็คือซื้อของจากไทยมากกว่า

ตรงนี้ต้องเรียกมาหาลือกันหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยที่คนมองกันมาก
นั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงด้วย
ที่มองว่าน่าจะเป็นผลดี
เดี๋ยวเราลองมาดูหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับว่า
มีการประเมินท่าทีในแต่ละด้านว่าอย่างไรบ้าง
จากการที่ผู้นำไทยเดินทางไปสหรัฐในครั้งนี้นะครับ
ได้รายงานถึงการพบกันระหว่าง
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับ
ที่เป็นผู้นำที่มาจากฝ่ายของทหาร
โดยยอมรับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงลำดับความสำคัญ
ด้านนโยบายต่างประเทศของคณะทำงานของโดนัลดทรัมป
เน้นประเด็นทางการค้าและผลประโยชน์ทางด้านกลยุทธ์เป็นสิ่งสำคัญ
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยต้อนรับผู้นำจากประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิก

โดยผู้นำเอเชียที่เข้าพบหารือกับนายทรัมป์ในธรรมเนียบขาว
ก็มีทั้งนายรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่น
นายรัฐมนตรีนาจิปราศักดิ์ของมาเลเซีย
เหวียนซวนฟุกแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ส่วนการพบหารือกับประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงของจีนจัดขึ้นที่รีสอร์ทมาลาโก
รวมไปถึงการประชุมในระดับทวิภาคี
ซึ่งหลังจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางไปเยือนเอเชียเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
ในเดือนพฤศจิกายนก็มีกำหนดการจะไปเยือนทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนเวียดนามและฟิลิปปินส์
ส่วนทางด้านของดุลการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐ ก่อนหน้านี้สหรัฐขาดดุลการค้าไทยในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า เก้า ล้านล้านบาท
โดยใน สาม ปีที่ผ่านมาสหรัฐขาดดุลให้ไทยกว่า สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
สินค้าที่นำเข้าไปมากที่สุด ก็คือพวกเครื่องร่อนอุปกรณ์การบินเครื่องบินแผงวงจรไฟฟ้าเคมีภัณฑ์เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ
รวมทั้งพืชแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากพืชด้วย
ส่วนสินค้าที่ไทยส่งออกไปสหรัฐในปีนี้นะครับอันดับหนึ่งก็เลยอันดับหนึ่งเลยก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบ
ผลิตภัณฑ์ยางอัญมณีและเครื่องประดับเครื่องรับวิทยุโทรทัศน์ แล้วก็พวกอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป
ทีนี้มาดูเรื่องของนักธุรกิจสหรัฐที่มาลงทุนในประเทศไทยกันหน่อย
ดูย้อนหลังกลับไป ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปีนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ
มูลค่าการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท
อันดับอุตสาหกรรมของสหรัฐลงทุนในประเทศไทยมากที่สุด ก็คือกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์โลหะและเครื่องจักรค่ะ
ทั้งสองประเทศนะคะมีความร่วมมือด้วยกันมากมายในกรอบอนุภูมิภาคและระหว่างประเทศสามกรอบด้วยกัน
เช่นข้อริเริ่มลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงด้านอาหารพลังงานและก็น้ำ รวมถึงการส่งเสริมบทบาทสตรีด้วย
ในกรอบอาเซียนนะคะไทยและสหรัฐร่วมมือกันที่จะปราบปรามการค้ามนุษย์และสัตว์ป่า ต่อต้านการก่อการร้าย รวมถึงส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีระหว่างกัน
อันนี้ยังไม่รวมกับความร่วมมือในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพทั่วโลกนะคะ ซึ่งไทยเองก็สนับสนุนภารกิจการรักษาสันติภาพภายใต้กรอบสหประชาชาติ
มาดูเรื่องของความร่วมมือด้านสาธารณสุขกันหน่อยค่ะ ซึ่งก็ถือว่ายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่ไทยสหรัฐนั้นร่วมมือกันด้านนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับ ไทยและสหรัฐยังมีสนธิสัญญาว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกัน มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ
คดีที่ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกันมาแล้วก็มีหลายคดี อย่างเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ครับนายวิกเตอร์ อาโนเตอาโตเจวิชบูธนะครับ
และถูกสารพิพากษาให้ส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปให้กับสหรัฐเพราะว่าเขาต้องการตัวนะครับ
ซึ่งทางการไทยก็ส่งตัวไปให้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาทางการสหรัฐได้ส่งตัวนายวิรพลสุขผลหรือว่าเนนคำ
อดีตประธานสงฆ์สำนักสงฆ์วัดป่าขันติธรรมที่ศรีสะเกดมาให้กับทางการไทยเพื่อดำเนินคดีในความผิดฐานพรากผู้เยาว์
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ฉ้อกงประชาชนฟอกเงิน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าการจับกลุ่มนายวิรพลส่งตัวกลับไทย ก็เพื่อแลกเปลี่ยนกับผู้ต้องหาชาวรัสเซียรายหนึ่ง
แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามีส่วนที่สัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกัน